คุณผู้ชมค่ะไปที่เจ้าพ่อแดนใต้กันดีกว่านะคะ
เอกชัยศรีวิชัยค่ะเดินหน้าลุยต่ออีกแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ผลงานในวงการนะเป็นผลงานธุรกิจคุณผู้ชม
ยังไม่ธรรมดา เปิดตัวธุรกิจใหม่อาหารเสริมเอกราชา

ได้เลิกงามยามดีเปิดตัวเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยพี่เอกชัยบอกว่าจากเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมา
ทำให้รู้เลยว่ารายได้จากงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวเนี่ย
มันไม่สามารถทำให้เจ้าตัวอยู่รอดได้นะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวนะนะเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลครอบครัว
ซึ่งเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ที่เอกชัยเขารับดูแลหมดเลย
ก็เลยมองหาธุรกิจต่างค่ะ
ทำเพื่อให้คนในครอบครัวเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็มีรายได้
งานนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่า
คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะเปิดตัวเนี่ยหรือลงมือทำธุรกิจต่าง

พี่เอกชัยเนี่ยมีไปไหว้ที่ไหนไหมมาหรือเปล่าไปหรือเปล่า
เจ้าตัวค่ะบอกทันทีว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องนี้
แต่ว่าไม่ได้ลบหลู่นะแต่พี่เนี่ยเชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่า
นั่งขอพรเฉยเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้ไม่ work นะ

ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหนังทำงานโชว์ต่าง
เป็นการวางแพลนเตรียมวางมืองานร้องเพลงหรือเปล่า
พี่เอกชัยค่ะยกมือไหว้ฝากบอกถึงเจ้าภาพทันที
บอกว่าผมเนี่ยยังไม่วางมือนะ
ผมรับทุกงานยังมีคิวว่างให้ติดต่อกันได้นะครับ

ที่สำคัญตอนนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมาก
ในวัยหกสิบปีที่ได้ร้องนะคะ

ก็ยังคงทำปีละเรื่องสองเรื่องเหมือนเดิม
งานคอนเสิร์ตยิ่งตอนนี้ยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมอีก
เพราะว่าตอนนี้ร้องในผับแล้วด้วย

ยังรับสมัครเจ้าภาพเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ
ยังรับสมัครเจ้าภาพเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ

มันวางไม่ได้หรอกพี่มันเป็นเส้นเลือดพี่
มันเป็นทุกอนูลมหายใจของพี่คืองานบันเทิง
งานบันเทิงเป็นเส้นเลือดใหญ่
ของพี่เอกชัยศรีวิชัยและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ
คืนนี้ห้ามพลาดจริงนะ
เพราะว่านี่จ๊ะเอมแล้วก็เอกชัยศรีวิชัย

ลองไปเช็คดูได้ตารางงานของพี่เอกชัยนะคะ